กรณีที่มีหญิงสาวคนหนึ่งเข้ายื่นร้องเรียนต่อกองปราบนะคุณ
หลังจากติดใจการเสียชีวิตของคุณตาแบน
ซึ่งเป็นพ่อวัยเจ็ดสิบกว่า

เพราะก่อนหน้านี้ทางตำรวจศรีประจันทร์ของสุพรรณบุรี
ระบุว่าพ่อของเธอเสียชีวิตจากการลื่นล้ม
แต่ตัวเธอไม่เชื่อเพราะอะไรรู้ไหมคุณ

โอ้โหมีรอยฟกช้ำตามตัวตามแขนตามหลังของพ่อของเธอ
แล้วก็ลักษณะเลือดที่มันกระจาย

ไม่ได้ล้มเฉย ใช่ครับมีรอยช้ำที่ท้ายทอยเหมือนถูกฟาด
และท้ายที่สุดเธอนำเรื่องนี้เข้าสู่กองปราบ
แต่ก่อนหน้านี้ตำรวจภูทรภาคเจ็ดระบุแล้วนะครับว่า
ไม่ใช่เป็นการลื่นล้มและอุบัติเหตุ
แต่เป็นการที่มีคนทำให้ตายหรือว่าเป็นเหตุฆาตกรรม
พลตำรวจตรีกัศนะแจ่มสว่าง
บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรี
กล่าวถึงความคืบหน้าในคดีตาแบน
หลังจากลื่นล้มจนเสียชีวิตลื่นล้มจนเสียชีวิตเป็นอุบัติเหตุ
เป็นสิ่งที่ตำรวจศรีประจันทร์ได้ลงบันทึกไว้ก่อนหน้านี้

เป็นข้อหาฆาตกรรมแล้วนะครับ
ก็เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา
ภายในบ้านตำบลวังยางอำเภอศรีประจันทร์
โดยผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรีบอกว่า
หลังเกิดเหตุทางตำรวจได้ดำเนินการสืบสวนอย่างต่อเนื่อง
และได้พบตัวผู้ต้องสงสัยรายหนึ่งแล้ว
ก่อนนำตัวส่งตรวจดีเอนเอแล้ว
แล้วก็มีการนำตัวผู้ต้องสงสัยอีกสี่คน
ส่งตรวจ ดี เอ็น เอ เพิ่มเติมแล้วนะครับ
เราก็มีการสืบสวนหาข่าว ฮะ
ถึงประเด็นที่มันอาจจะ นำมาสู่การ วิวาท

ก็เราก็พบผู้ต้องสงสัย อยู่บางเป็นบางคนบางกลุ่มเนี่ยนะฮะเอ่อ ครับ
แล้วก็ในต่อมาใน ในวันที่ เจ็ดกุมภา เจ็ดกุมภา เจ็ดกุมภา

ส่งเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ของผู้ต้องสงสัยรายหนึ่งไป ไปตรวจเปรียบเทียบนะฮะ ครับ
ต่อมาวันที่ สิบสอง มีนาทางทางพิสูจน์หลักฐานกลาง ผู้ตรวจพิสูจน์
แจ้งกลับมาว่า ดี เอ็น เอ รายที่เราส่งตรงเอ่อส่งไปหนึ่งรายเนี่ยมันไม่ตรง ครับ
แต่ว่าเขายืนยันว่าพบตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ที่ที่เล็บของผู้ตาย
ทั้ง ที่มือทั้งสองข้างเนี่ยยืนยันได้ในเบื้องต้นว่าเป็น ดี เอ็น เอ ของผู้ชาย
แล้วก็ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้ามีนา ครับผมครับ
เราก็ส่งดีเอ็นเอของผู้ต้องสงสัยอีกสี่คน ครับ
เราก็พยายามสืบสวนหาข่าวที่คาดว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องนะ
ส่งเพิ่มเติมอีกสี่คนตอนนี้อยู่ระหว่างรอผล
สำหรับผลของการตรวจดีเอนเอที่ตรวจพบภายในเล็บของตาแบนผู้ตาย
ว่าเป็น ดี เอ็น เอ ของผู้ชายนั้นตอนนี้ทางตำรวจยังไม่ได้สรุปนะ
ว่าจะเป็น ดี เอ็น เอ ของใครหรือว่าเป็นของผู้ก่อเหตุ

เพราะตอนนี้ทางตำรวจบอกว่าต้องรอคำยืนยันจากหน่วยพิสูจน์หลักฐาน
แล้วก็ทางห้องนิติวิทยาศาสตร์ห้องแล็บอีกนะครับ
ว่าเป็นดีเอนเอของใครอาจจะเป็นดีเอนเอของตาแบนเอง
หรือว่าเป็นดีเอนเอของญาติใกล้ชิดก็ได้นะครับ
และขณะนี้ได้สืบหาผู้ต้องสงสัยได้อีกสามคน
โดยอยู่ระหว่างส่งตัวเข้าตรวจดีเอนเอเพิ่มอีก
ก่อนจะขยายผลแล้วก็เร่งหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม
เพื่อสืบสวนหาสาเหตุการเสียชีวิตของตาแบน
ให้กระจ่างในเร็ววันนี้นะครับ
ตาแบนผู้เสียชีวิตก็คือนายศรีวิ
แบนเลยนะฮะชื่อนายแบนศรีวิเชียนนะครับ
ซึ่งตอนนี้เรื่องเข้าสู่กองปราบแล้ว
เพราะลูกสาวเอาไปร้องขอความเป็นธรรม
คือตอนแรกสงสัยเรื่องของคดี
ทำไมตำรวจศรีประจันทร์ที่สุพรรณบุรี
ถึงลงความเห็นว่าเป็นการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ

เขาบอกว่าลูกสาวบอกแขนก็มีรอยช้ำ
มีรอยครูดทั้งข้อศอกทั้งตัว
แล้วก็ที่หลังแล้วก็ท้ายทอยก็มีรอยฟกช้ำ
ลักษณะของเลือดที่มันกระเซ็นสาดเต็มพื้นห้อง

เหมือนลักษณะเท้าย่ำไปย่ำมาในที่เกิดเหตุด้วย
เป็นรอยเท้าของคุณตาเองหรือเป็นรอยเท้าคนอื่นร่วมด้วยเนี่ยสิ
แล้วก็เลยเอาไปร้องต่อกองปราบ
เพราะว่าการเสียชีวิตเสียชีวิตมาตั้งแต่เดือนมกราคม๓๔เดือน
ยังไม่มีความคืบหน้าเลยนะครับ